ก่อนอื่นไปอีกหนึ่งคดีคดีนี้
ใช่ค่ะคดีนี้เราก็ต้องตามกันต่อนะคะ
ก็ขึ้นกรอบเล็กหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คุมทำแผนโหดฆ่าเปลือยทิ้งน้ำ
กรณีที่ผู้ต้องหาใช้สายไฟรัดคอผู้หญิง

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมรองพบตรก็ลงพื้นที่แล้วก็นำตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้โห เสียงด่าทอของชาวบ้านที่มาดูการทำแผนนี่อื้ออึงเลยนะคะ
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้ควบคุมตัวนายพีรพัฒน์คำลุนหรือว่าโจ
อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่านางสาวมะลิวันอ่อนหนูอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยเอาสายไฟรัดคอเสร็จแล้วก็ห่อด้วยผ้าห่ม
แล้วก็นำศพไปโยนทิ้งน้ำบริเวณเบาะน้ำริมถนนสายสามสี่

ก็เมื่อวานนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาไปจับกลุ่มเจ้าโจเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุได้เนี่ย
เมื่อวันเมื่อวันที่ สิบแปด ก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ที่ห้องพักในอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ไปเจอรถยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุเลย
ตำรวจชุดสืบสวนก็มีการระดมกำลังติดตามตัวคนร้ายค่ะ
เพราะว่าไปพบศพสภาพเปลือยเป็นผู้หญิงสภาพเปลือย
หลักฐานสำคัญคือไปเจอรถที่ผู้ต้องหาใช้ในวันก่อเหตุ
แล้วเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดต่าง
ก็ปรากฏว่าสอดคล้องกันจนรู้ว่าคนที่ก่อเหตุคือนายพีรพัฒน์
ซึ่งเมื่อวานนี้ตอนที่นำตัวมาประกอบคำรับสารภาพ
นายพีรพัฒน์ก็ให้การนะคะบอกว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ตายมาก่อน
วันที่เกิดเหตุไปเจอกับผู้ตายที่สถานบันเทิง
หลังจากนั้นก็มีการชักชวนกันชวนกันไปที่ห้องพัก
แต่ทีนี้พอไปถึงห้องพักแล้วเนี่ยนายพีรพัฒน์ก็ดื่มสุราจนเมา
แล้วทีนี้ทางด้านผู้หญิงเนี่ยไม่ยอมที่จะทำตามที่นายพีรพัฒน์ร้องขอก็เลยมีความขัดแย้ง
แล้วก็ลงมือก่อเหตุทำร้ายรัดคอผู้ตายจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นพอใช้สายไฟรัดคอจนเสียชีวิตใช้ถุงคลุมหัวแล้วก็กลัวไง
เลยเอาผ้าห่มห่อศพเป็นผ้าห่มลายการ์ตูนเนี่ยนะคะ
สาเหตุที่ต้องเอาผ้าห่มห่อเพราะว่ากลัวว่าเลือดมันจะหยดลงที่พื้นห้องพัก
หลังจากนั้นก็นำร่างผู้ตายขึ้นท้ายรถ
แล้วก็นำมาทิ้งไว้บริเวณคูน้ำริมถนนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

ซึ่งตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะคุณผู้ชม คือคนก็โอ้โห ด่าทอค่ะ
รวมถึงแม่แล้วก็ญาติของผู้ตายเนี่ยก็มาดูการทำแผนด้วย
ตะโกนบอกเลยว่าขอให้ได้รับโทษประหารชีวิต
ส่วนตำรวจเนี่ยนะคะก็ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเคลื่อนย้ายศพเพื่ออำพลางคดีค่ะ
ทีนี้ทางด้านแม่ของผู้ตายคือนางยุภาอ่อนหนูวัยห้าสิบห้าปีเนี่ย
มาถึงจุดที่เกิดเหตุที่ลูกสาวเสียชีวิต
ก็มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกสาวกลับบ้าน
คุณแม่เล่าให้ฟังนะบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ย
ที่ได้เห็นหน้าลูกสาวก็คือวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วพอมาเจอลูกสาวอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นสภาพที่ไร้ลมหายใจพูดคุยกันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
แล้วแม่บอกด้วยนะคะว่าไม่อโหสิกรรมให้กับคนร้าย
เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุด้วยความโหดเยี่ยมโหดร้าย
ทารุณเกินกว่าที่จะให้อภัยได้ ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ ครับ
ถามเขาทำไมเขาโหดเยี่ยมนักเขาก็มีพ่อมีแม่มีพี่น้อง
ถ้าคนอื่นทำกับเขาล่ะเขาจะคิดยังไง
แค่นั้นแหละแต่ขอให้เขารับกรรมรับเวรมากที่สุดอะ
แม่จะอโหสิเขาไหมครับ แม่อโหสิ ไม่อะ ไม่
ดูศพแล้วน่าสงสารลูกมากเลย
มันหลายชีวิตแล้วที่โดนฆ่าอย่างนี้ไม่ใช่ชีวิตเดียว
ขอให้ลูกสาวเป็นคนสุดท้ายแล้วกันสำหรับเมืองไทยนะ
กฎหมายมันหย่อนหย่อนยานเหลือเกินกฎหมายเมืองไทยอะ
อยากจะฝากให้แก้ไขกฎหมายบ้างเถอะ กฎหมายเมืองไทยหย่อน
นอกจากนี้แม่ก็บอกด้วยนะคะบอกว่าอยากให้ลูกสาวเป็นคนสุดท้าย
ที่ต้องมาสังเวยชีวิตให้กับฆาตกรใจโหด
ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
แล้วก็อยากให้มีการเพิ่มโทษกับผู้ที่ก่อเหตุให้รุนแรงมากขึ้น
อยากให้ประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เพียรพัฒน์มีเพื่อนชาวลาวขึ้นรถไปด้วย
ตอนที่เจอผู้ตายที่สถานบันเทิงเนี่ยนะ
พอหลังจากที่พาผู้ตายขึ้นรถแล้ว
นายพีรพัฒน์บอกว่าก็มีการไปส่งเพื่อนชาวลาวสองคน
คือกำลังให้ข้อมูลนะคะว่าเพื่อนชาวลาวทั้งสองคนเนี่ย

แล้วก็ที่ทำไปเพราะว่าเมาสุราอย่างหนักค่ะ ครับ